มาต่อกันที่ความหวานมากเลยดีกว่า
สำหรับคู่นี้คู่รักคู่ใหม่ของวงการ
คนหนึ่งในวงการคนหนึ่งนอกวงการคุณอุ้มลักษณะ
แต่ล่าสุดค่ะแฟนหนุ่มนอกวงการเธอ

ขอลาออกจากการเป็นแฟนคลับ
ขอเป็นแฟนครับจะได้ไหม

ฉลองวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังให้กับอุ้มลักษณะ
พร้อมกับถือโอกาสขอเป็นผู้ครองหัวใจดาราสาว

มีลูกสาวของฝ่ายชายร่วมเป็นสักขีพยานอยู่ด้วย
หลายคนทราบกันอยู่แล้วว่าฝ่ายชายเขามีครอบครัวมาก่อนนะคะ

ให้คนโสดได้อิจฉาเล่นนะคะ
ที่รอคอมเมนต์เรื่องดราม่าที่ฝ่ายชายที่มีครอบครัวมาก่อน
เธอก็เลยโพสต์ให้ดูซะเลยรูปภาพสามคน
คุณอุ้มแล้วก็ฝ่ายชายแล้วก็ลูกสาวเขานั่นเอง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาว่าอย่างนี้ก็เลิกลากันไปเรียบร้อย
นี่จะมาเริ่มรักใหม่อีกครั้งก็คงไม่เป็นไรนะคะ